คุณผู้ชมครับใครขับรถที่เป็นแกรปต่างหรือว่าเป็นพนักงานส่งอาหาร
ต้องระวังเพราะเขาชอบมีการตั้งโทรศัพท์ไว้ที่ด้านหน้า

ผู้ชายคนนี้เขาขับไปแล้วเขาก็มองแต่โทรศัพท์
แล้วก็ไปชนขอบสะพานพระรามสาม
ตกจากสะพานลงมาที่พื้นเสียชีวิตคาที่เลย
เพราะมวงแต่มองจอพิกัดในโทรศัพท์นะฮะ
ตำรวจสนบุคโลรับแจ้งว่ามีคนตกจากสะพานพระรามสามลงมาเสียชีวิตที่บริเวณกลางแยกบุคโลเลยคุณผู้ชม
ที่เกิดเหตุมันอยู่ตรงกลางแยกพอดีครับ
เลี้ยวซ้ายไปมาจากทางด้านของถนนเจริญนคร
ไปพบศพนายเกียรติพงศ์อำพรธิวาทิพย์อายุสี่สิบสามปี
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะครับ
แล้วก็มีแจ็คเก็ตสีดำลายขาว
แล้วก็กางเกงขายาวแขนสองข้างก็หักผิดรูป
แล้วก็โทรศัพท์มือถือสภาพหน้าจอแตกหนึ่งเครื่อง
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายยังคาอยู่ด้านบนสะพานพระรามสามครับ
ที่มีการออกข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้สวมชุดยูนิฟอร์มเป็นเสื้อสีส้มชมพูแดงหรืออะไรก็ตามตีสีเขียวก็ไม่ได้ใส่มา
กล่องใส่อาหารก็ไม่ได้ระบุสังกัดเหมือนกัน
แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุก็ไปตรวจสอบภาพ

สาม พบว่าผู้ตายเนี่ยขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็เอามือซ้ายเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูแล้วเพ่งดูแผนที่อยู่แบบนั้นนะครับไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาเหมือนอ่านไลน์ลูกค้าอยู่รถก็เลยเสียหลักไปชนกับขอบสะพานแล้วตัวเขาก็ตกมาจากสะพานเนี่ยรถเนี่ยคาอยู่แบบนี้ครับ ค่ะ
ที่แท้จริงให้กับทางด้านของครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ใช่ค่ะบางทีอาจจะศึกษาเส้นทางจากแผนที่ก่อนรอบนึง

หรือถ้าจะดูจริงแบบงงจริงจอดข้างทางก่อนนะคะ